ข่าวนี้ก็มีความดราม่าอยู่ด้วยนะคะคุณผู้ชม
เหตุการณ์นี้น้องวัยเก้าขวบปั่นจักรยานมา
แล้วก็ถูกรถเก๋งชนจนน้องเสียชีวิต
แล้วตอนที่แม่ของน้องมาเจอศพลูกโอ้โหร้องห่มร้องไห้
แล้วก็ได้แต่ถามว่าใครชนหนูลูกดูจังหวะนี้หน่อยค่ะ

ไอ้บุ๊กอะบุ๊ก

ตั้งอาทิติพี่ตั้งอาทิติ

แล้วไง

ใช่ผมผมไม่ได้เจตนาเลยน้องย้อน
โอ้โหนี่แหละฮะผู้เป็นแม่ก็ร้องไห้แทบขาดใจเลยนะครับ
โทษแม่นะคนที่ขับรถชนแล้วก็บอกขอโทษ

อย่างที่คุณผู้ชมเห็นคือเหมือนกับแม่ก็ยกมือรับไหว้แหละ

คือใจมันยังสลายอยู่ใช่ครับเหตุการณ์นี้ค่ะคุณผู้ชม
เกิดขึ้นตรงคอสะพานถนนโพพระยาท่าเรือ

ทีนี้ตอนที่กู้ภัยเข้าไปตรวจสอบ
ก็เจอศพของเด็กชายปราการพันทัพอายุเก้าปี
แล้วก็มีคันเบ็ดตกปลาตกอยู่ที่ขาซ้ายของน้องด้วยนะ
เพราะว่าเบ็ดตกปลาก็มีความหมายนะ
มีนัยยะอยู่เหมือนกันเพราะน้องชอบตกปลา
แล้วก็มักจะขี่รถจักรยานพกคันเบ็ดตกปลาไปไหนมาไหนเลย
ใช่ค่ะแล้วก็สภาพรถดูสิคะเห็นไหม
ล้อทั้งสองล้อมันหลุดออกมาแบบนี้
แล้วเนี่ยเป็นโครงรถจักรยาน มันหลุดออกจากกันแบบนี้เลยค่ะครับ
ทะเบียนกรุงเทพมหานครจอดอยู่ที่กลางถนน
คนที่ขับรถเก๋งคันนี้คือนายบุญมีนุนุ่นทศอายุห้าสิบห้าปี

ว่าตอนนั้นผมมาขับรถกลับจากทำงาน
มาถึงจุดตรงนี้มันเป็นช่วงใกล้ค่ำแล้ว
ก็แซงรถขึ้นมาทางด้านขวา
หลังจากนั้นเนี่ยมีรถจักรยานของน้องน่ะย้อนสอนมา
ผมไม่ทันเห็นแล้วก็เกิดการเฉียวชน

ชาวบ้านที่เขาขับรถตามมาเขาก็เล่าให้ฟัง
ว่าเห็นแหละว่าเด็กขี่จักรยานข้ามถนนมา

มันเป็นจังหวะที่รถเก๋งแซงขึ้นมาตามทางพอดีไงคะ
ก็เลยเกิดอุบัติเหตุเฉียวชนจนมันกลายเป็นเหตุสลดขึ้นนะคะ
แล้วชาวบ้านที่อยู่แถวนั้นเขาก็เล่าว่า
น้องคนนี้จะชอบขี่จักรยานไปตกปลา
แล้วก็จะกลับบ้านช่วงใกล้ค่ำแบบนี้เป็นประจำเลย
คือชาวบ้านเขาก็รู้จักเด็กดีนะ
คือน้องวัยเก้าขวบคนนี้ก็เป็นเด็กในชุมชนแหละ
แต่มักจะขี่รถจักรยานไปมาแบบนี้ไปตกปลาตามที่ต่าง

บอกว่าไอ้หนูต้องระวังรถนะ
แล้วก็ผู้เป็นพ่อเป็นแม่ก็เคยเตือนแล้วเหมือนกัน
เตือนลูกให้ระวังรถแต่สุดท้ายก็เกิดเหตุสลดนะฮะ

วันนี้ก็ลงพื้นที่ไปตรวจสอบความคืบหน้า
ไปที่วัดอรัญญิกาวาสที่จังหวัดอ่างทองค่ะ
ไปเจอคุณแม่คุณแม่ไก่
แล้วก็เจอคุณพ่อที่เป็นพ่อเลี้ยงเนี่ยนะคะคุณพ่อสุพร
ก็มีการนำศพน้องวัยเก้าขวบชื่อว่าน้องฟลุ๊ก
ตั้งบำเพ็ญกุศลที่วัดอรัญญิกาวาส
ทีนี้พ่อเลี้ยงน่ะเล่าให้ฟังว่าลูกเลี้ยงเนี่ย
น้องฟลุ๊กคนนี้นะเป็นลูกติดภรรยา
เลี้ยงดูมาตั้งแต่น้องฟลุ๊กยังสามเดือนนะคุณ
ช่วงนี้คุณพ่อเองพ่อเลี้ยงทำงานก่อสร้างไม่ไหว

แล้วครอบครัวก็ไม่มีเงินจะมาจัดงานศพด้วย

แล้วก็ขอความอนุเคราะห์จากผอโรงเรียนของน้อง
ช่วยมาจัดงานศพให้กับน้องฟลุ๊กนะคะ
ส่วนคุณแม่คุณแม่ไก่เล่าให้ฟังแบบนี้
ว่าลูกชายชอบตกปลามากเลย
แล้วก็จะขี่จักรยานไปทั่วเลยนะ
เพื่อที่จะไปตกปลาแล้วก็ไปเล่นกับเพื่อน
แม่บอกหลายครั้งแล้วฟุ๊กเอ้ยระวังนะลูกระวังนะลูก
เวลาที่แม่จะไม่ให้ไปลูกก็จะร้องไห้

ว่าทุกครั้งที่แม่เตือนและท้ายที่สุดจะมาเกิดอุบัติเหตุ

ส่วนเรื่องคดีความเนี่ยเขานัดคุยกันเมื่อช่วงสิบโมงที่ผ่านมาค่ะ
คุณผู้ชมที่สพเมืองอ่างทองด้วยนะคะ
แล้วคุณครูโรงเรียนวัดอรัญญิกาวาส
คุณครูของน้องฟลุ๊กเนี่ยเราก็ไปพูดคุยกับคุณครูจุธาทิพย์
คุณครูบอกแบบนี้ว่าน้องฟลุ๊กเป็นเด็กที่ร่าเริง
แล้วช่วงนี้ค่ะโรงเรียนเขาไม่ได้ให้มาเรียนที่โรงเรียนใช่ไหม
สถานการณ์โควิดก็ให้เรียนออนไลน์อยู่ที่บ้าน
อาจจะทำให้น้องฟลุ๊กออกไปปั่นจักรยานข้างนอก
แล้วชาวบ้านแถวนั้นเขาก็จะรู้กันอยู่แล้วว่าน้องชอบตกปลา
ตัวครูเองก็เตือนนะฟุ๊กลูกระวังนะ
เวลาขี่จักรยานออกไปตกปลาก็ไม่คิดเหมือนกันว่าจะเกิดอุบัติเหตุแบบนี้
คือครูบอกว่าเรื่องเรียนของน้องไม่เท่าไหร่
แต่เรื่องการเอาตัวรอดในสังคมของน้องเนี่ยโอ้โหน้องฟลุ๊กเนี่ยสุดยอดเลย

ใช่ค่ะแล้วก็ทางโรงเรียนก็ร่วมกันกับทางวัดเนี่ยนะคะ
จัดงานศพให้น้องเดี๋ยวเย็นนี้จะมีการรดน้ำศพ

ชาปนกิจศพวันพฤหัสที่หกมกราคมนี้
ที่เมนวัดอรัญญิกาวาสนะคะครับ